คืออย่างนี้หมอไก่บอกว่าอาทิตย์เป็นมหาอุด
มันก็จะส่งผลกับราศีอะไรบางราศี

ต้องไปถามหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ
ได้ตำแหน่งสำคัญอย่างมหาอุด
กลายเป็นผลดีเป็นแรงบวกให้กับสามราศีต่อไปนี้

ที่ได้รับอนิสงผลดีจากการโยกย้ายราศีของดาวอาทิตย์
นั่นก็คือชาวราศรีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะช่วงที่ดาวอาทิตย้ายมาได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ
ซึ่งการโยกย้ายของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้จะส่งผลดีกับชาวราศรีมีนยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะ
จริงดวงชะตาของชาวราศรีมีนนะคะถือว่าดีขึ้นทุกเรื่องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ
แต่เรื่องที่ดีและโดดเด่นมากเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะ
ในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาให้คุณกับชาวราศรีมีนนะคะ
ส่งผลทำให้ชาวราศรีมีนสามารถหาเงินหารายได้เข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่เรื่องของการหาเงินไม่สำคัญเท่ากับเรื่องของการเก็บเงินนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะจะมีเรื่องให้ชาวราศรีมีนต้องใช้จ่ายจุกจิกอยู่ตลอดเวลา
หรือว่าจะเรียกว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วก็ได้นะคะ
แต่ถ้าชาวราศรีมีนค่ะวางแผนการเงินให้ดีและสำรองเงินเอาไว้สักก้อนหนึ่ง
รับรองว่าปัญหาในเรื่องของการเงินจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงชะตาดีตามมาติดติดเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะบอกได้เลยค่ะว่า
ดวงชะตาของคุณดีทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะ
ทั้งสองเรื่องนี้ค่ะจะดีและประสบความสำเร็จไปพร้อมกันนะคะ
อย่างเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎนะคะก็ถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะดีค่ะ
ตอนนี้กำลังก้าวหน้าและเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินบอกได้เลยค่ะว่าดีอย่างมากนะคะ
ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้เงินทองได้ผลประโยชน์ได้โชคลาภแบบจัดเต็มค่ะ
แต่ถ้าใครหวังโชคลาภหรือลาบลอยอันนี้ต้องเบรกไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าชาวราศีกรกฎค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินทองผลประโยชน์และโชคลาภ
จากน้ำพักน้ำแรงล้วนค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะช่วงที่ผ่านมาคุณต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาเจอกับเรื่องที่ทำให้เหนื่อยใจอยู่เรื่อยๆค่ะ
มีเรื่องให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณเหนื่อยมากมากนะคะ
แต่ในตอนนี้ค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณย้ายมาได้ตำแหน่งมหาอุด
จึงถือว่าเป็นแรงหนุนส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ดีขึ้นทันตาเห็นเลยค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะดวงดีแล้วก็ควรที่จะหาโอกาสไปทำบุญสร้างกุศล
เพื่อเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ สวัสดีค่ะขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้แต่ก็มีโอกาสก็ไปทำบุญ อืม